ไปดูเหตุสลดของอุบัติเหตุที่อายุทยา
มีเพื่อนผู้หญิงนั่งมาข้างเข้าโค้งควบคุมรถไม่ได้
รถหลุดโค้งไปกระแทกกับรถจักรยานยนต์
ซึ่งขับสวนทางมาส่งผลให้คนขับรถจักรยานยนต์คอหักเสียชีวิตคาที่ครับ
คนขี่รถจักรยานยนต์เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยเขาขี่
ไปตามถนนดีดีนะฮะรถกระบะสีเหลืองคันนี้แต่งซิ่งฝากระโปรง
ดำมาอย่างแรงครับนะพอเข้าโค้งหลุดโค้งควบคุมไม่ได้
ครับถลายมากระแทกกับเสาไฟแล้วก็กระแทกกับคนขี่รถ
จักรยานยนต์นะฮะเขาคอหักแขนขาหักเสียชีวิตคือคนขี่
รถจักรยานยนต์เนี่ยกระเด็นตกจากรถก่อนแล้วรถเนี่ยลอยขึ้นไป
หล่นไปทับเขาอีกทีหนึ่งก็เสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้น
บนถนนทางเข้าวัดตะโนดเตี้ยนะฮะตำบลอุทัยอำเภออุทัยจังหวัด
พระนครศรีอายุทยานะในจุดเกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตก็
คือคนขี่รถจักรยานยนต์คือนายธีรพันธ์เริกเรืองเดชขออภัย
ธีรพันธ์ฤทธิ์เรืองเดชนะฮะอายุหกสิบปีนะทำงานอยู่ที่
โรงงานยาสูบหกในสวนอุตสาหกรรมโรจนะนะฮะนะส่วนในกระบะ
เนี่ยผู้หญิงสองคนมาด้วยกัน บาดเจ็บสาหัสนะคนขับชื่อ ค่ะ
นางสาวปวีนาอายุสามสิบปีแล้วก็คนที่นั่งมานางสาว
รมมณีนะอายุยี่สิบหกปีสองคนก็บาดเจ็บสาหัสเลยเพราะ
รถนั้นกระแทกค่อนข้างแรงนะฮะทีนี้ไปถามนะไปถามคน
ที่เขาเป็นเจ้าของรถเจ้าของกล้องที่ขับตามรถจักรยานยนต์
มาเนี่ยคุณวิทยานะฮะเขาบอกว่าตอนนั้นเขาก็ขับมาแล้ว
ตามหลังรถจักรยานยนต์นะฮะซึ่งรถจักรยานยนต์เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่
โรงงานยาสูบก็ขับกันอยู่ห่างถนนมันแคบมันสวนได้
เลนนะฮะจังหวะนั้นเห็นแล้วว่ากระบะมาแล้วนะขับมา
เร็วเลยแล้วก็สายไปสายมาหลุดโค้งเลยแล้วก็เหมือนว่าคน
ขับเนี่ยพยายามที่จะควบคุมบังคับพวงมาลัยแต่ว่าคุมไม่
ได้ครับเอาไม่อยู่รถมันหมุนตะวัดมาพุ่งชนมาฝั่งนี้นะ
ชนกับเสาไฟมาชนกับรถจักรยานยนต์นะฮะแล้วก็เกิด
เหตุการณ์ที่เราได้เห็นในคลิปนี่แหละครับนะฮะเบื้องต้น
ก็คาดว่าคนขับอาจจะไม่ชินทางหรือว่าขับรถไม่แข็ง
แต่ว่ากระบะค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะทำให้เสียหลัก
หลุดโค้งแล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับค่ะคือดู
ถนนแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นถนนแบบถนนซอยอะ ไม่น่าจะอืม
ขับเร็วขนาดนี้ไหมครับเพราะว่าเป็นรถที่เลนสวนกันนะ
ใช่ครับ ขับช้าปลอดภัยไว้ก่อนครับ